แท่งนั้นเนี่ยเขากั้นสะพานขึ้นสะพานข้ามแม่น้ำบางประกง
เพราะว่ากำลังจะซ่อมแซมปรากฏว่าพอไปพุ่งชนนี่โอ้โห
รู้สึกตัวนอนเจ็บอยู่แบบนี้ทั้งคืนเลยนะคะ
ผู้ชายคนนี้คือนายเอกลักษณ์เอี่ยมมีอายุยี่สิบหกปีค่ะ
ที่เขาหลับอยู่คือเมื่อคืนก็หมดสติไงด้วยอาการเจ็บ
อยู่กลางสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกง
ซึ่งเจ้าหน้าที่ต้องไปปลุกให้ตื่น
พอไปปลุกมาเนี่ยนะคะเขาก็มึนงงจำอะไรไม่ค่อยจะได้
จำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าอ้าวนี่ผมขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาบนสะพานได้ยังไงเนี่ย
ทั้งที่มีแท่งแบรีเออร์เนี่ยมันปิดทางขึ้นเอาไว้
ซึ่งตอนประมาณช่วงเช้าเนี่ยเจ็ดโมงครึ่ง
ทางตำรวจสพบังปะกงฉะเชิงเซาแล้วก็หน่วยกู้ชีพ
ก็ได้รับแจ้งเหตุค่ะว่ามีรถจักรยานยนต์
แต่ดูนี่คือเขาแต่งให้เหมือนเป็นรถ ช็อปเปอร์ครับ
ไปชนกับคาดเหล็กชนกับเหล็กกลางสะพาน
ซึ่งเขาก็เอาเหล็กนี้มาปิดสะพาน
ที่ถนนเทพรัฐกิโลเมตรที่ ห้าสิบ ช่องคู่ขนานขาเข้ากรุงเทพ
ตอนไปถึงก็เจอรถคันนี้นี่แหละค่ะ
ไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียนติดกับชนติดอยู่กับเหล็กเป็นเหล็กขนาดใหญ่
ผู้รับเหมาเขาเอาเหล็กนี้มาติดตั้งยึดคานสะพานเอาไว้
มอเตอร์ไซค์ก็พังเสียหาย
คนขี่เขาก็บอกว่ากระเด็นไปอยู่ระหว่างคานเหล็ก
นอนหลับแบบที่คุณผู้ชมเห็นตอนแรกเนี่ยนะ
ทีนี้สอบถามเจ้าตัวเขาก็บอกว่าผมจำไม่ได้
ว่าผมขี่ขึ้นมาได้ยังไงเพราะว่ามันมีแบรีเออร์ปิดทางขึ้นไว้
ผมก็งงเหมือนกันกู้ภัยก็อะเดี๋ยวถ้าเกิดยังจำไม่ได้
เดี๋ยวไปรักษาตัวก่อนพาส่งไปที่โรงพยาบาลจุฬารัฐสิบเอ็ดนะคะ
ชาวบ้านที่เขามาเจอเนี่ยนะเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ย
เดินขึ้นสะพานลอยแล้วก็เห็นว่าเอ๊ะทำไมมีมอเตอร์ไซค์ล้มคว่ำอยู่
ก็เลยเดินมาดูเห็นคนเจ็บหลังจากนั้นชาวบ้านเขาก็เลยแจ้งกู้ภัย
ปกติเนี่ยนะตรงนี้มันไม่มีใครขึ้นมาได้หรอกค่ะ
เพราะว่าผู้รับเหมาเขาจะปิดซ่อมสะพาน
ก็น่าจะขี่ขึ้นมาตั้งแต่เมื่อคืนโดยที่ไม่มีใครเห็น
เดี๋ยวตำรวจต้องให้นายเอกลักษณ์นี้รักษาอาการให้ดีขึ้นก่อน
เผื่อจำอะไรได้แล้วจะได้บอกได้นะคะว่าขี่ขึ้นมาได้ยังไงค่ะ
เมาไหมฮะก็ต้องตรวจสอบก่อนนะฮะ
เราก็อ่านข่าวกันไปเพราะเมื่อคืนเนี่ย
ก็กลายเป็นเรื่องของอุบัติเหตุจากเมาจากการฉลองและขับด้วยนะฮะ